มาดูเหตุการณ์เรื่องของไฟไหม้สายสื่อสารกันหน่อยชาวบ้าน

จู่ไอ้สายสื่อสารที่มันมัดมาลุมมาตุ้มกันอยู่นะฮะเนี่ย

มันก็ระโยงระยางแบบนี้นะฮะ
ก็คาดว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
เพราะว่ามันก็พันกันเยอะเกินไปเนอะนี่ฮะ
มันก็ ด้วยความเป็นยางด้วยไฟไหม้เสร็จมันก็หยดติ้งติ้งติ้งลงมาน่ากลัวทีเดียวนะฮะ
อันนี้คือเป็นจุดที่สายสื่อสารไปรวมตัวกันบนเสาไฟฟ้า
เกิดขึ้นที่บริเวณถนนสามแยกบ้านร่องไผ่หมู่เก้าตำบลบ้านต่อมอำเภอเมืองพยาว
เย็นเมื่อวานครับชาวบ้านเขาเห็นก็เลยต้องถ่ายคลิป
แล้วก็ต่างกันช่วยกันรีบนำถังดับเพลิงถังดับเพลิงผงเคมีแห้งต่างเข้าไปฉีด
ไม่ให้มันลุกลามเข้าบ้านคนนะจนสามารถดับได้สำเร็จประมาณสักสิบห้านาทีได้
แล้วก็แจ้งเทศบาลตะบนต่อมมาตรวจสอบ
รถดับเพลิงก็มานะฮะ ไปถามชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้โหจุดเนี้ยนะสายสื่อสารมัน
เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปสุมก็อยู่ตรงนั้นอะเออสลับไขว้กันไปไขว้กันมา ชำรุดเหรอ
ไม่เป็นระเบียบเป็นก้อนอยู่ตรงนั้นก็อยากจะให้ช่วยกันแบบเออให้มันดีหน่อยได้ไหม
คือแบบเวลาสายสื่อสารนะบางทีเขาก็ไปพันแบบไม่เป็นระเบียบนะไปสุ่มกันอยู่อะไรแบบนี้
อยากจะให้ไปจัดระเบียบกันหน่อยนะไม่ให้มันเกิดแบบนี้ขึ้นมาอีกนะ
ส่วนสาเหตุคาดว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะครั้งนี้เคราะห์ดีที่มันไม่ได้แบบว่า
เกิดขึ้นตอนคนเขาหลับเขานอนอยู่นะไม่ได้เข้าบ้านคนเพราะเกิดขึ้นช่วงเย็น
คนก็เห็นพอดีช่วยดับทันนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันกลางคืนคนหลับอยู่
อาจจะลุกลามเนี่ยเข้าบ้านคนอะไรแบบนี้นะครับล่าสุดเนี่ยก็ประสานไปยังการไฟฟ้า
แล้วก็ผู้ประกอบการสายสื่อสารให้มาแก้ไขดำเนินการให้มันแบบเรียบร้อยซะนะครับในส่วนของสายไฟต่างๆนะ
มันมีหลายจุดทั่วประเทศแหละคุณผู้ชมในกรุงเทพยิ่งหนักเลยนะ
บางทีแบบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ว่าทำมึนไปเลยบนเสาอะ
ใช่ถึง บอกว่าเอาลงดินดีไหม ส่งผลดีต่อเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ทัศนียภาพของท้องที่ด้วยนะคะเออ เออ ใช่ครับ